ก็ขอต้อนรับ น้องๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ แล้วก็ ก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง
ที่ได้มีโอกาสได้พบ เพราะว่าถ้าไม่มีเหตุการณ์นี้ก็คงไม่ได้พบกับพวกเรา นะครับ ในสองเรื่องที่อยู่ใน
วันนี้ผมก็เลยถือโอกาสที่จะมา เล่าให้ฟังถึงข้อเท็จจริง นะครับ
พร้อมทางหลักฐานต่างๆ ในเรื่องที่หนึ่งก็คือว่า
ลูกสาว ของคุณ ของคุณการนะครับสุขพิมายเนี่ย ที่ได้กล่าวหาว่าได้ถูกเพื่อนๆในห้องเรียน
รุมกระทืบบ้างหรือว่าทำร้ายอะไรต่างๆนะฮะ คงอาจจะ
ไม่ถึงกระทืบแต่ว่ารุมทำร้ายแล้วกันนะฮะ เอ่ออันนี้เป็นเรื่องที่ผมจะต้อง
มาแถลงว่ามันไม่เป็นความจริง แล้วก็คนที่ดูแลเรื่องนี้ก็อยู่ทางขวามือผมนะครับ
แล้วก็เรื่องที่สองที่จะพูดก็คือว่า กล่าวว่า น้องลอนดอนเนี่ย
ไม่ให้เข้าเรียน นะ ซึ่งก็เช่นเดียวกันก็ไม่เป็นความจริง
แล้วเดี๋ยวทางคุณมาโนชผู้จัดการฝ่ายความสัมพันธ์ของผู้ปกครองเนี่ย
ที่ก็จะเล่าให้ฟังว่าเราจะไม่ให้เข้าเรียนเนี่ย
ในเรื่องในกรณีไหนบ้างนะครับ ความจริงแล้วเนี่ย
โรงเรียนนานาชาติรีเจนต์เนี่ยยี่สิบ ปีแล้วที่กรุงเทพและที่พัทยา ยี่สิบห้า ปี
สิ่งหนึ่งที่ผมทำก็คือเราต้องการที่จะสร้างโรงเรียนตัวอย่างที่มีความสุข
นะครับผมเองเคยอยู่การเมืองถ้าพวกเราอายุสัก สี่สิบ ห้าสิบ อาจจะเห็น
เคยเห็นผมบ้าง นะครับ แล้วก็ไอ้สายสีน้ำเงินสายแรกเลยจากหัวลำโพงมาที่ตรงเนี้ย
ผมเป็นประธานคณะกรรมการคนสร้าง นะครับ อันนี้ก็ ให้ทราบ background นิดหนึ่งว่า
ผมไม่ใช่นักการศึกษา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ย
ความตั้งใจของผมเมื่อไปอยู่ทางด้านการเมืองก็มีความรู้สึกว่าผมเนี่ยไม่ใช่
เกิดมาเพื่อเป็นนักการเมือง นะ ก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะ
เราต้องมาทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ จริงๆก็คือการสร้างชาติ
ก็คือการสร้างเยาวชน ผมก็เลยตั้งปณิธานว่า
โรงเรียนที่ผมสร้าง Regent ที่ไหนก็ตามเนี่ยจะต้องเป็นโรงเรียนที่มีความ
นักเรียนมีความสุขทุกเช้านักเรียนจะต้องมีความรู้สึกว่า
ป๊า หรือพ่อเร็วหน่อยแม่เร็วหน่อยเดี๋ยวไปไม่ทัน นะครับ
และส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นถ้ามีโอกาสได้พบกับผู้ปกครองของผมนะ
ลองถามดูว่าจริงไหม ซึ่งอันนี้ผมภูมิใจมาก
ดังนั้นกฎเหล็กที่วางไว้ชัดเจนมากนะครับ จะมีอยู่หลายข้อจริงก็จริง
แต่ข้อที่หนึ่งผมเขียนไว้ชัดว่าจะไม่มีการรังแกไม่มีการยุแย่
ที่เป็นการกระทบทำให้เด็กเนี่ยเกิดอารมณ์ผิดปกติ นะ
อาการไม่ค่อยปกติเพราะเนื่องจากว่าถูกเพื่อนๆรุมทำร้าย นะครับ
แต่จริงๆผมอยากเป็นคนพูดเองแต่ว่าเตรียมกันไว้ว่าจะให้ทางคุณมาโนชพูด
แต่ขอแยบนิดนึงก็แล้วกันนะครับ ถ้าเรามีลูกที่ไม่อยาก
ถ้าเรามีลูกที่ถูกเพื่อนๆทำร้ายที่โรงเรียนเนี่ย ขอถามนิดนึงว่า
ลูกของเราเนี่ยอยากไปโรงเรียนไหม อาณาประเดี๋ยวคำตอบก็จะชัดขึ้นมานะครับ
เขาดีใจจนเนื้อเต้นว่าจะได้มาโรงเรียน นะครับ อันนี้อันนี้ก็เล่าให้ฟังนิดหนึ่ง
ทีนี้โทษทีนี้ผมจะเล่าให้ฟังว่าถ้าเกิดมีในกรณีทะเลาะกันเนี่ย
เอ่อเรามีมาตรการยังไงบ้าง เรามีมาตรการระดับ
จะมีการรับรองวิทยาฐานะทุก สาม ปี และสิ่งที่เขามองเป็นเรื่องสำคัญที่สุด
ก็คือเรื่องการทะเลาะเบาะแว้ง นะความไม่มี
ของนักเรียนหรือนักเรียนและครู
เพราะฉะนั้นครูทุกคนเนี่ยระวังตัวแจว่าทุกเก้า ทุกยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ย
จะต้องทำตัวเป็นเขาเรียกว่ารูปแบบที่ดี

การศึกษาก็คือเด็กเนี่ยเรียนรู้จากการลอกเลียนแบบผู้ใหญ่นั่นเอง

ท่านจะมาเล่าให้ฟังว่า
สิ่งที่โรงเรียนต้องทำในกรณีที่ได้ข่าวแว่วมาว่า
เอ้ยมีการทะเลาะกัน

และถึงตอนไหนที่ต้องเรื่องจะต้องมาถึงบอร์ดอย่างผม
ถ้าเรื่องไม่ร้ายแรงเป็นแบบเด็กเล่นกันหรืออะไร

เรื่องมักมักมักมักจะไม่ถึงผม เพราะว่าถ้าลงไปไม่ลึกไปก็

นะครับ อันนี้ผมขอมาอีกทีตอนท้าย

แล้วก็ผมอยากแนะนำคุณ มิกิ

คุณมิกกี้ก็เป็นผู้จัดการทางฝ่าย
เวลาที่เกิดปัญหาความไม่เข้าใจทางภาษา
เพราะว่าบางคนผู้ปกครองบางคน
คนไทยหรือว่าชาติเกาหลีหรือจีนหรือญี่ปุ่น

ก็จะมีคุณมิกินี่คอยเป็นผู้ที่ อธิบายให้ฟัง
ตอนนี้ผมจะเชิญให้มาอยู่ใกล้ๆไมโครโฟน

ต้องต้องการ

Regions. คือ มิส
ขอแนะนำตัวนะคะว่า ฮัลโหลนะคะดังๆนิดนึงดังๆ

เอ่อตัวของเชอเอมเนี่ยมีประสบการณ์ในฐานะ Head Teacher หรือเป็นครูใหญ่มาแล้ว
ให้รีเจนในฐานะครูใหญ่มาได้สี่ปีแล้วค่ะ

จะมีครูผู้ช่วยอีกหนึ่งท่านต่อ

Password นะคะ เพื่อที่

แล้วก็พอเป็นช่วงที่นอกห้องเรียนออกมา

เองก็มีการจัดครูเวรคอยดูแลเด็กนักเรียน
ตั้งแต่ตอนเช้าที่คุณแม่ส่งนักเรียนมาที่โรงเรียนนะคะ
ช่วงพักเบรกตอนเช้าช่วงพักเที่ยงนะคะ
จนกระทั่งหลังเลิกเรียนส่งกลับบ้าน
ยใจ ข่มขู่ หรือทำให้เกิดความกลัว
ความพยายามที่จะทำให้เหยื่อรู้สึกด้อยค่า หมดทางสู้ หรือไม่ส

ทำร้ายร่างกายและจิตใจอย่างรุนแรงนะคะ มันไม่ใช่การ
แย่งกันธรรมดา มันขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง If we believe this was happening
First of all, we would receive a report of possible bullying. อันนี้นะคะจะเป็นขั้นตอนว่าโรงเรียนเรามีมาตรการจัดการยังไงในกรณีที่มีในเคสของการบูลลี่กัน ก็คือเริ่มต้นเลยเนี่ยคุณครูจะรายงานในกรณีนะคะที่สงสัยว่าอาจจะมีการรังแกกันกับครูใหญ่ก่อนค่ะ Information would be gathered by speaking
The victim and the perpetrator. แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมีการเก็บข้อมูลโดยการซักถามนักเรียนทั้งสองฝ่ายนะคะ ทั้งฝ่ายที่ถูกกระทำและฝ่ายที่กระทำค่ะ Witnesses would be spoken with. แล้วเราก็
จะหาเอ่อผู้เห็นเหตุการณ์ แล้วก็สอบถามซักถามผู้เห็นเหตุการณ์ด้วย And evidence would be kept. ก็คือหลังจากนั้นจะมีการเขียนเอ่อข้อมูลและบันทึกเป็นข้อเขียนไว้ แล้วก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน If a report of bullying was confirmed, appropriate consequences would be put into place, the parents would be informed, and the board would be alerted.

เราจะต้องสอนเราจะพยายามสอน
เด็กเข้าใจแก้ไขปัญหา แล้วก็ปัจจัยที่เกี่ยวข้อง แล้วหลังจากนั้น

ก็คือจุดใหญ่ใจความเลยเนี่ยเราต้องการครูต้องการก็คือผู้กระทำผิดเนี่ยต้องแก้ไขคิดทบทวนถึงการกระทำของตนเองและรับผิดชอบในสิ่งที่ทำลงไป
มีความสุขมากที่ได้กลับมาวันนี้ค่ะ เดี๋ยวรอให้ครับ ครับ

ที่ครูใหญ่ได้นำเรียนไปนะครับ แล้วก็ ผู้ผู้แปลได้แปลให้ทราบเนี่ย
มันก็จึงเป็นเหตุผลที่ว่าการบูลลี่ที่ที่ได้กล่าวอ้างกับโรงเรียนเนี่ย
มันมันน่าจะมันไม่เป็นไปไม่ได้เลยครับที่จะเกิดนะครับ
แล้วก็การที่มีการกล่าวอ้างว่าโรงเรียนไม่ได้ให้เข้าห้องเรียนเนี่ยนะครับ
โดยปกติแล้วเนี่ย ก่อนที่โรงเรียนเปิดเนี่ยครูจะมีการเตรียมการเรียนการสอน
ก็จะมีการจัดลำดับชื่อนักเรียนในแต่ละชั้น ซึ่งครูเขาได้วางแผนไว้หมดแล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นก็คือการที่ให้ข่าวกันว่า โรงเรียนไล่น้องออกนะครับ
ก็คือไม่ได้เป็นความจริงครับแล้ว สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนก็คือ
ในวันที่โรงเรียนเปิดวันแรกเนี่ยน้องก็คงมาเรียนตามปกตินะครับ
แม้แต่ในวันนี้เองน้องก็ยังมาครับ เหตุผลเดียวนะครับ
ที่โรงเรียนนะจะให้น้องหยุดที่โรงเรียนจะให้เด็กนะครับขอโทษนะ
ที่โรงเรียนจะให้เด็กเนี่ยหยุด พักการเรียนชั่วคราวเนี่ย
มันมีอยู่เหตุผลเดียวก็คือว่ากรณีที่หากผู้ปกครองท่านใดมีการค้างชำระค่าเล่าเรียน
หลังที่โรงเรียนได้มีการทวงถามแล้วถึงสามครั้งนะครับ
แล้วก็ยังหาข้อยุติกันไม่ได้นะครับแต่เราก็ยังเปิดโอกาสให้เด็กเรียน
จนถึงสัปดาห์ที่สองของเทอมสามนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ครับ
คือสิ่งที่ เราอยากชี้แจงข้อเท็จจริงในข้อที่เราโดนกล่าวหานะครับ
ส่วนสำหรับคุณการนะครับกับโรงเรียน
อาจจะเป็นเรื่องที่ไม่เข้าใจกันหรือว่าเข้าใจผิดกัน
ถ้าเราทำความตกลงกันได้หรือเข้าใจกันได้ดี ก็คงไม่มีอะไรมากกว่านี้นะครับ
ไม่มีอะไรยืดยาวต่อไป แต่หากนับจากวันนี้นะครับ
ถ้าคุณการยังทำให้โรงเรียนเสียชื่อเสียง เสื่อมเสียเกียรติยศเกียรติภูมิของโรงเรียน
เราก็คงต้องรักษาเกียรติที่เราสะสมมานานกว่า ยี่สิบ ปี
ในจริงแล้วเนี่ยเราไม่เคยมีความรู้สึกคิดเรื่องตรงนี้อยู่แล้วครับ
เนื่องจากเราก็เคยให้ให้คำคำตอบตัวนี้กับสื่อบางบางสำนักที่เคยถามเข้ามาแล้วนะครับ
เราไม่อยากทะเลาะกับท่านใดไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองคนไหน
เราต้องเป็นตัวอย่างที่ดีกับนักเรียนที่เราจะนำ
คือ
คือมีการคุยกันทางโทรศัพท์บ้างครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้สรุป
กรรมนะครับ แล้วมีการมาเจอกัน
ยังครับในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยวันจันทร์เนี่ยเราเคยเชิญคุณการเข้ามาครับ

ตอนนี้คือเคลียร์กันถึงไหนนะคะสรุปกันได้แค่ไหนตอนนี้ ก็จะ
จากวันนั้นถึงวันนี้คุณการก็ยังไม่ได้เข้ามาอีกนะครับ
ข้อเสนอเขามีอะไรบ้าง ตอนนี้ที่ยังคุยกันเนี่ยยังไม่ได้คุยกันถึง
ขั้นนั้นครับ เดี๋ยวมันมีบางอย่างที่ท่านแต่ ผมตอบ
จริงแล้วเนี่ย เท่าที่ผมอ่านจาก ที่คุณการส่งให้กับคุณ มาโนช
แล้วก็จะพูดอยู่เสมอว่าทำไมเจ้าของโรงเรียนไม่ติดต่อมาโดยตรง

แล้วไทยก็เติบโตอย่างดี

ก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีความรู้ประสบความสำเร็จ

น้องเดียก็ตามมาในปี ถัดไปตอนที่อายุประมาณสักสามขวบ นะครับ
แล้วก็น้องเดียก็อยู่กับเราจนถึงม สี่
แล้วก็ ช่วงนั้น
ผมเข้าใจว่า ปี เขาเรียกว่า

ผมได้ข่าวว่าน่าจะมีความจำเป็นที่น้องเดียควรจะไปอยู่
โรงเรียนประจำที่อังกฤษอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
แล้วก็จังหวะนั้นเองเนี่ย

ก็คือเมื่อประมาณสักเจ็ดปีที่แล้ว

ช่วงนั้นก็คงเป็นช่วงที่อาจจะพอมีข่าวบ้าง

นะฮะเพราะว่าเราเองเข้าไปยุ่งมากไม่ได้
ทางโรงเรียนไม่ได้รับแจ้งจากทางไหนเลยเหรอครับว่าน้องลอนดอนถูกทำร้ายร่างกาย คืออย่างเงี้ย
ถ้า ถ้าครูใหญ่เนี่ยคิดว่าไม่มีเรื่อง
ตามที่เราลงลงชัดเจนว่าแต่ละขั้นตอนเนี่ย
ถ้ามีการสรุปนะว่ามีการแกล้งกันจริงๆตั้งใจแกล้งเนี่ยเรื่องต้องถึงผม
ผมถึงได้มีฉบับหนึ่งตอนที่เริ่มคุยใหม่ๆว่า
คุณการอย่าอย่าอย่าเป็นห่วงผมจะรื้อเรื่องทั้งหมดเลย
เพราะคุณการบอกว่าถูกถูกทุบถูกอะไรต่างๆเนี่ย
ผมฟังแล้วตกใจนะฮะ แสดงว่าผมต้องเชิญมิสดรัมออก
เพราะว่าผิดกฎ แต่ไปดูไปอ่านแล้วมัน มันไม่ไม่ไม่มีเรื่องนี้เลยนะฮะ
และครูทุกคนตั้งแต่ครูใหญ่ principal อะไรต่าง
ก็ระบุมาชัดเจนว่าเป็นเรื่องที่ อาจจะเกิดความรู้สึกที่อารมณ์ไม่ปกติไปหน่อยหนึ่ง
ทีนี้ เรื่องไปถึงคุณการ ใครเป็นคนเล่าเรื่องให้คุณการฟังเรื่องมีการรังแกหรืออะไรต่างๆเนี่ย
ก็ก็ผมไม่ทราบ แต่ผมคิดว่าคุณการก็อาจจะมีความรู้สึกว่าคล้ายๆกับว่า
นะมีแผลตรงไหนอะไรต่างๆถ้าตอนนั้นเนี่ย
มีการแจ้งมาให้ชัดเจนแล้วก็อะไรต่างๆเนี่ยเรื่องเนี่ย
พอผมมาทราบจากคุณมาโนชว่า
คุณกานต์ เดี๋ยวจะโทรหาท่านนะครับ
นะผมก็เลยสรุปไปก่อนเลยว่า เฮ้ยสงสัยมีการแกล้งกันจริงๆมั้ง
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยครอบครัวนี้เนี่ยตั้งแต่คุณเสกเดินมาหาผมเมื่อสิบ
เมื่อเมื่อเมื่อไทเกอร์อายุหกขวบอะเอาว่างั้นดีกว่า ผมปลื้มมาก
นะเพราะตอนนั้นเขามีชื่อเสียงแล้วทุกคนทั้งประเทศก็รู้จักเขา
แล้วก็สร้างชื่อเสียงขนาดว่าฝรั่งทั้งหลายเป็นลูกน้องเขาที่ลอนดอนที่ประเทศอังกฤษ
คนไทยกันระดับนี้ไม่ใช่หาได้ง่ายๆ เพราะฉะนั้นเขาวางใจเอาลูกมาเรียนที่ผมเนี่ย
โอ้โหผมเนื้อเต้นนะ แล้วทุกครั้งเจอเขาเวลามาส่งลูกเนี่ย
ผมก็จะทักเข้าไปทักทายถ่ายรูปด้วย ก็เป็นแฟนคลับเขาแหละ
แล้วที่สำคัญก็คือตอนที่เราฉลอง สิบ ปี คือเมื่อ สิบ ปีที่แล้ว ปีนี้เรา ยี่สิบ ปี
บอกคุณเสกครับ ครับครับดรมีอะไรให้ผมช่วยร้องสักเพลงสองเพลงได้ไหม
ที่ ศูนย์วัฒนธรรมเราฉลองสิบปี โอ้คุณเสกไปบรรเลง
แล้วพอลูกชายผมจะแต่งงาน พอคุณเสกครับ ขอสักเพลงสองเพลง
คุณเสกก็ยกทีมไปอีกนะเขากับผมเนี่ยมีความสัมพันธ์กันดี
ดีมาก กับคุณการก็แน่นอนภรรยาแล้วต้องถือว่าสนิทสนมกัน
เพราะฉะนั้น ผมเองจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ได้ลงไปแบบต้องไปเจอกันทุกวันทุกวัน
เพราะหน้าที่ผมต้องมอบให้ทาง ทางทางมิสดรัมกับหัวหน้าเขาอีกทีคือ principal
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอผมได้ยินปุ๊บเนี่ยแล้วคุณการใส่มาเลยเนี่ย
ผมต้องยอมรับว่าผมก็พลาดไม่ได้มีการเช็คทางนี้ว่าเป็นเรื่องจริงไม่จริง
เพียงแต่ผมบอกไปเลยว่าโอ้ยถ้าจริงเนี่ยไม่ไม่ไม่หน้าไหนอะไทยหรือเทศเนี่ยผมให้ออกทั้งนั้น

มีการตรวจสอบแล้วผมค้นดูเลย ทุกหน้า
ยืนยันมั่นใจได้ว่าน้องลอนดอนไม่ได้โดนเพื่อนทำร้าย โอ้

คือที่นี้ไล่ต้องไล่ผมเองออกแล้วเนี่ยถ้าเกิดมี

จริงๆแล้วเนี่ยมันเมื่อไม่มีเนี่ย
แล้วเด็กในห้องทั้งหมดก็บอกไม่มี
มาเด็กมันบริสุทธิ์อะอายุแค่ประมาณเก้าขวบ นะเราก็เช็คเช็คเช็คไล่เช็คหมด
ไม่มีเมื่อไม่มีแล้วก็เลยไม่รู้จะจะทำยังไงให้มันมี มี
มีมีเหตุผลที่จะทำให้มันมี
โอ้นี่ด้วยความยินดีนะ
ถ้ามีการเอาผลของแพทย์หรือจิตแพทย์เนี่ยออกมา
ซึ่งผมขอตั้งแต่วันแรกที่คุยกับคุณการนะฮะ
บอกคุณการ ขอหน่อยได้ไหมว่าจิตแพทย์ท่านว่ายังไงบ้าง
แล้วผมจะช่วยดูเลยนะ
แล้วจริงๆนะโทษนะ
ระหว่างที่เรามีความรู้สึกว่ามันมีอะไรผิดปกติ
อารมณ์ผิดปกติของน้องลอนดอนเนี่ย

ทางนี้กับหัวหน้าเขาเนี่ยสั่งให้มีการเสริมบุคลากรเข้าไปดูแลใกล้ชิด
พวกนี้จะเก่งมาก นะฮะ

ถ้าคิดเป็นเงินที่ผมจ้างเจิ้งพวกนี้เข้าไปเนี่ย
ในช่วงระยะปีที่ผ่านมาเนี่ยประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่น บาท
ผมก็ไม่เคยที่จะเรียกร้องอะไรทั้งสิ้น
เราถือว่าเป็นลูกของคนที่เราเคยนับถือแล้วเขาก็มีบุญกับเรา มีคุณกับเรา
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยที่ผมเขียนไปครั้งแรกคล้ายๆกับว่า

ผมพูดถึงขนาดนั้นนะ แล้วว่า
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันไม่เป็นอย่างนั้นก็เลยไม่ทราบ

ค้นดูว่า เอ๊ะแล้วมันมีเหตุผลอะไรบ้างที่ที่เขากลัวจะออก อ้าวเรารู้กันอยู่เหตุผลเดียวนี่

ก็มาคุยกัน แต่เท่าที่ทราบทุกครั้งที่เชิญ
คุณตาลมา ก็จะเป็นแนนนี่มา ที่บอกว่า ไม่มีบุคลากรที่จะดูแลน้องได้นี่เป็นเรื่อง มันอาจ
จะมีบุคลากรที่ต้องชำนาญมาก
ยี่สิบปีเหมือนกัน ตรงเนี้ยค่ะพอมันเริ่มเป็นรายละเอียดของน้องนะคะเราขอเรียนตามตรงก่อนเลยว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยบางอย่างมัน confidential เราไม่สามารถที่จะให้ได้จริง ๆ แต่ว่าจะให้ครูอะค่ะ Miss Rausch ที่เป็นคนดูแลจริง ๆ ใกล้ชิดเนี่ยเอ่อพูดให้ฟังนะคะ เกี่ยวกับ general กับเบื้องต้นของการดูแลน้องในฐานะน้องที่อยู่กับเรามา Miss Sophie.

ออกออกไปตั้งแต่ปีอะไร เกือบ สามปีแล้วค่ะ

เอาแบ่งแค่ง่ายว่ามีหลายคนที่ไม่รู้ได้แล้วถ้าเกิดชื่อมาเนี่ยไม่ได้อยู่โรงเรียนเรามาหลักปีมากแหละ
ออกไปตั้งแต่ปีอะไร

เกือบ๓ปีน่ะที่แมมเนี่ยออกไป
อันนี้พูดไม่ได้

ต่อไปแค่ฆ่าครูพูฟิก
แต่จากนั้นก็ยังส่งเรื่องยอมรับการเอกรูปและเรียนสนับสนุน
แต่ไม่มีความบุญและไม่มีความแท้ในมหาว่านักบุญกับมัน
ในรับบุญของเราพอมีชีวิตที่เรียนสำหรับถึงเวลา๕ปี
Have shied away from taking that matter in hand. ก็คือใหญ่น้อง

เป็นนักเรียนที่อยู่กับเรามาตั้งแต่เนอร์เซอรี่
แล้วก็นอกจาก core curriculum ก็คือ วิชาหลักในห้อง
แต่ว่าส่วนเนี้ยที่เข้ามาเสริมเนี่ยมันไม่มีส่วนไหนที่เกี่ยวข้องกับแบบการถูกรังแกกัน
นะคะ แล้วก็ครูใหญ่บอกว่าครูใหญ่ก็อยู่กับเรามาสี่ปีแล้วเนาะ
แล้วก็มันไม่เคยมีหลักฐาน

สิทธิ์สิทธิ์ที่น้องลอนดอนได้อย่างมีครูคนนั้นมาดูแลเป็นพิเศษอย่างเงี้ยมากกว่านักเรียนคนอื่นๆหรือเปล่าครับเป็นกรณีพิเศษของคนอื่นใช่ไหม แค่คนเดียว They they uh, they asking that whether the extra help that London being given is extra from other students. Yes, that would be the case. ใช่ค่ะ แสดงว่าน้องลอนดอนมีปัญหาอย่างใดอย่างหนึ่งที่ไม่เหมือนเพื่อนใช่ไหมครับ
เพียงเพียงแต่ว่าก็อยากจะ

คุณพ่อก็ขอให้ดูแลใกล้ชิดเราก็พยายาม
ครับพยายามเต็มที่ แต่ว่าตอนนี้น้องยังเป็นนักเรียนที่นี่ไหมคะ อ๋อ

เรียนปกติวันนี้ก็มาเรียนยิ้มแย้มมีความสุข
เมื่อเทอม They're asking whether London is still our student and how she's Still happy today? Yes, I can confirm that London has been in school today and yesterday. Um, she's attended our school and the days have gone as we would have expected for her. ก็ confirm ค่ะว่าน้องยังเป็นเด็กนักเรียนของเราอยู่ เมื่อวานก็มาวันนี้ก็มา แล้วก็มาก็มาเข้าเรียนตามปกติไม่ไม่มีอะไรผิดปกติเลย ความสดใสของน้องมันหายไปบ้างไหมครับเพราะว่าฟังจากที่ที่คุณแม่เขาเล่าเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบ บาดเจ็บทาง
ผมก็ตกใจนะ ช่วยเล่าพฤติกรรมของ ช่วงช่วงเทอมที่แล้วก็ได้ โอ้ไม่ได้ พฤติกรรม เออพฤติกรรมพฤติกรรม ช่วงช่วงที่เจอครั้งล่าสุดเพราะว่า
ตอนน้อง เหมือนพี่การเขาบอกว่ารู้ว่าจะเปิดเทอมเมื่อวานนี้ใช่ไหมฮะ แล้วก็เพิ่งทราบว่าแบบเหมือนอาจจะเข้าใจว่าตัวเองลูกตัวเองโดน ไล่ออกนะฮะเข้าใจอย่างนั้นที่พี่การเขาโพสต์แล้วเหมือนกับที่ผ่านมาเดาว่าน่าจะเป็น timing ของเทอมที่แล้วที่โดนทำลายร่างกายหรือยังไง ไล่ออก แต่เด็กเด็กที่เขาอ้าง

ก็คืออย่างอย่างที่เราเรียนไปตั้งแต่แรกแล้วครับว่าการ
เหตุการณ์อย่างที่คุณการกล่าวอ้างว่าน้องทำร้ายร่างกายเนี่ย
มันไม่ได้เกิดขึ้น ใน โรงเรียน เรา นะครับแล้วอย่างไรก็ดีนะครับ ไม่ เป็นความ จริง ไม่เป็นความจริง
วันนี้ในนามของโรงเรียนนะครับกราบขอบพระคุณนะครับ
สื่อจากทุกสำนักนะครับที่ให้พื้นที่โรงเรียนได้มีโอกาสชี้แจง
ขอบพระคุณครับ เรามีการเชิญออกจริงๆไหมคะ อ๋อคืออย่างนี้

ไปแล้วนะครับว่าเราไม่ได้มีการเชิญน้องออกบัญชีรายชื่อน้องก็ยังมีอยู่นะครับแล้วก็ถ้าจะต้องให้เด็กออกอย่างที่ผมบอกแล้วนะครับก็คือมีอยู่กรณีเดียวคือ การค้างค่าเทอมอยู่ใช่ไหมคะ มีกรณีเดียว อ๋ออันนี้
ไม่สามารถพูดได้ครับเพราะ มันเป็น เรื่องเรื่องทางทางเงินนี่ผมพูดไม่สามารถพูดของใครได้ครับ เราพูดไม่ได้ เรื่องส่วนตัว
อันนี้น่าคิด ก็น่าคิดเพราะว่าเหตุการณ์มันไม่เป็นอย่างนั้นจริงๆ
เขาน่าจะชี้ว่าใคร และครูก็จะได้เชิญมาคุย

ก่อนที่โรงเรียนจะเปิด เปิดเรียนวันวันแรกเนี่ยนะครับในในเทอมเทอมหนึ่งเนี่ย
ได้มีการเชิญคุณการเข้ามาครับเชิญเข้ามาแต่ว่าคุณการไม่ได้เข้ามา

ถ้าถ้าสถานการณ์มันนิ่งเรียบอยู่อย่างเงี้ยค่ะพี่การไม่ติดต่อเข้ามาน้องยังเรียนได้อีกถึงเมื่อไหร่คะ เออก็
คือ คือปกติถ้าถ้าเด็กนักเรียนนะครับ ทุกคนทำถูกกฎระเบียบของโรงเรียน
และไม่มีใครที่ทำอะไรที่ผิดพลาดเงื่อนไขทุกเงื่อนไขโรงเรียน
เด็กสามารถอยู่กับเราได้ตลอดครับ
ก็อย่างที่ผมบอกกฎเงื่อนไขของโรงเรียนเนี่ยคือยังไงเราก็ให้โอกาสเด็กถึงในในสัปดาห์ที่สองของเทอมเทอมการศึกษาครับ
ก็ยังไม่ได้ทราบนะครับแต่ว่าพวกเราก็ไม่ได้ไม่ได้คิดถึงขั้นนั้นครับว่าเรา
อย่างที่ผมเรียนก็คือเราไม่ได้คิดจะทะเลาะกับใคร

ที่จะพูดคุยกับคุณการได้ครับ
อย่างที่ผมเรียนไงว่าถ้าเรามีการตกลงและทำความเข้าใจกันได้ด้วยดีครับ
ตัวเราไม่ทราบเลยนะแต่ว่าเขามาแล้วมีความสุขเราก็ happy

แล้วดีใจ ก็บอกว่าก็เหมือนเด็กคนอื่นๆนะคะมาก็ตามปกติเลยเข้าเรียนตามปกติก็ดีใจได้เจอเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่มีอะไรผิดปกติเลย แล้วก็จะเห็นคือน้องที่เป็นที่การอ้างว่าเป็นหัวโจกในการรังแกแล้วก็นอนค่ะทางโรงเรียนยืนยันว่าออกไปหลายปีแล้ว แต่ที่การ
ยกเคสนั้นมาเป็น ตัวอย่างว่าโดนน้องคนนี้รังแกเหมือนเรื่องเพิ่งเกิดอะไรเงี้ย อันนี้เรามีอะไร ชี้แจงไหมคะ หรือคิดว่าพี่เขามีเจตนาอะไรยังไงเราก็งงเหมือนกัน
พูดไม่ได้มั้งแต่เดาต้องต้องต้องช่วยกันเดา
นี่พูดถึงว่า คุณการคิดยังไง เราเราคงตอบแทนไม่ได้ แต่น้องๆคงหลายคนคงตะกี้เห็นพยักหน้าคงพอเดาได้
เท่าไหร่ฮะ อ๋ออ๋อ ที่ไม่มีบุคลากรของโรงเรียน
ผมผมเป็นคนพูดเองเพราะ เนื่องจาก คือคือตอนนั้นพูดในลักษณะคล้ายๆกับ คล้ายๆกับว่า ความ หมายมันคืออะไร
ผมก็จำเข้าไปเลยว่าเฮ้ย มันน่าจะคล้ายๆเป็นเรื่องที่ เอ่อ ผมผมถึงขอนะขอชื่อขอชื่อคุณหมอ
แล้วคุณการบอกให้ไม่ได้เรื่องส่วนตัว ผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเราอาจจะเดาผิดก็ได้ หรือเราจะเดาถูกก็ได้
เพราะฉะนั้นก็เลยพยายามขอพยายามขอคุณการคุณการก็ไม่ให้ เพราะว่าบุคคลท่านนี้แหละ จะเป็นคนที่บอกเลยว่าโรงเรียนผมเนี่ยพร้อมหรือไม่พร้อม
ไอ้ตัวเราเองจริงๆไปบอกไม่ได้ว่าพร้อมไม่พร้อมเพราะว่าขนาดเราช่วยขนาดนี้ก็ยังดีขึ้นเยอะก็คิดว่าก็น่าจะไปได้เรื่อยๆถ้าเหตุ
แต่ในความหมายไม่ได้หมายความว่าเชิญออก อ๋อ
คือเชิญออกเพราะเหตุผลนี้มันจริงๆมันไม่มีหรอก นะ เพียงแต่ว่าถ้าผู้ที่ดูแลเขาใกล้ชิดทางการแพทย์บอกว่า ยังไงก็ปฏิบัติตามก็จะจบ
แต่ถ้าหมอบอกโอ้ยต้องเรียนที่นี่เรียนสบายเรารับหมื่นเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว นะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องของ ส่วนตัวมากกว่าซึ่งเราไม่เคยอยากจะไปแตะ แล้วก็
แต่สำหรับโรงเรียนเราพูดในนามโรงเรียนได้ว่าเด็กทุกคนเท่ากันหมดนะคนไหนที่อ่อนหน่อยหรือบางทีมาเศร้าๆเราก็โอ๋มากหน่อยอะไรก็เท่านั้นเอง แต่ไม่ถึงขนาดว่าเรารังกกรังเกียจ
สิบเจ็ดปี มี ข้อความ ที่การโพสต์ใน Facebook ส่วนตัวเป็นข้อความที่คุยกับทางท่านดร มีบางประโยคที่ท่านดร กดยก สิบสามปี ครับ ลบ
เฮ้ย อ่านแล้วมันชักจะไม่ดีแล้วลงถึงเรื่องเด็กมากไป
แล้วถ้าพวกนี้ไปถึงตรงโน้นตรงนี้เนี่ย
ทั้งๆที่คุณแม่ก็ไม่ยอมคุยเรื่องเรื่องเรื่องที่ผมถาม
ผมก็มีความรู้สึกเอ๊ะผมนี่จะกลายเป็นเครื่องมือหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็คิดว่าไม่เหมาะเราเพื่อปกป้องเด็กมากกว่า
เพื่อให้เลิกสนทนาในเรื่องนี้
เพราะว่าจริงๆเราสนทนาไปมันก็มันมันก็ไม่มีประโยชน์ต่อเด็ก
คือสำหรับพวกเรานะเด็กสำคัญที่สุด
ไม่เชื่อลองมีลูกแล้วส่งมาเรียนที่ผม

โอ้ไม่เลยเพราะที่ผมลบเนี่ย
ผมแค่ลบชื่อผมเนี่ยออกจากการสนทนาเท่านั้นเอง
แต่ในคำพูดเนี่ยผมก็จะพูดอยู่อย่างเดียว
ขอใบรับรองขอใบตรวจของจิตเวชจิตแพทย์ได้ไหม

เขาแคปหน้าจออยู่แล้วก็ลองเอาอันนั้น
มาให้ผมดูว่ามันมีอะไรที่ผมพูดผิด
ไอ้ที่ลบออกไม่ไม่ไม่ใช่ว่ากลัวเกินอะไร

ผมคู่สนทนาผมชักจะไม่ค่อยสนุกละ

เขาจะเอาประเด็นไหนที่ศาลจะรับ

อย่าเลย อย่างคุณมโนชพูดถูกแล้ว
มากันดีๆคุยกันเรียบร้อย
ถ้าตราบเท่าที่เด็กยังมีความสุขอยู่
ก็สงสารเด็กก็ให้อยู่ไป

นะทุกคนนะครูผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราทุ่มชีวิต
เป็นครูหรืออะไรต่างๆ เอ่อ ใครอยากให้พูดนะเนี่ยอันเนี้ย
เมื่อย่างย่างเข้าวัยที่อาจจะมีการทะเลาะกัน

จะไม่ทำร้ายผู้อื่นโดยตั้งใจหรือข่มเหงผู้อื่น
จะเป็นตัวอย่างที่ดีต่อรุ่นน้อง
ให้ความเคารพต่อความเป็นส่วนตัวความคิดเห็นและความเชื่อของผู้อื่น
ให้ความเคารพนับถือนบนอบต่อผู้ใหญ่ในโรงเรียนทุกท่าน
ตรงต่อเวลามีมารยาทดีอย่างสม่ำเสมอ
แต่งกายชุดนักเรียนอย่างสุภาพและเหมาะสม
กับกับนักเรียนคนอื่นในโรงเรียน
นำสื่อที่ไม่เหมาะสมหรือต้องห้ามจากอินเทอร์เน็ตต่างๆเข้ามาในโรงเรียน
นี่เราวางไว้ ลงชื่อโดยนักเรียน ลงชื่อโดยผู้ปกครอง ลงชื่อโดยครูใหญ่
ถ้าไม่ลงนามก็เรียนไม่ได้ คือคือเราโหวางไว้จน แต่แต่แต่
จริงๆถ้าแรงตามนี้ไล่ออกฮะไล่ออกถามว่าเราไล่ออกมากี่คน
ในยี่สิบปีไหม ผมว่าผมจำไม่ได้ว่ามีหรือเปล่า
นะไม่มีเลยนะ คือคือพอพอพอเด็กมีความรู้สึกรับผิดชอบ
หัดเซ็นสัญญาเนี่ย อันนี้เป็นการฝึกนักเรียนให้รับผิดชอบ
เราจะไม่บอกว่าห้ามห้ามห้าม แต่บอกเลยนะครับ
ที่ข้าพเจ้าเป็นนักเรียนข้าพเจ้า จะ ขอสัญญาดังนี้อ่าแล้วหนึ่งสองสามสี่อันนี้ work มากนะใครอยากสร้างโรงเรียน
บ Cambridge Honor จนได้เป็นรัฐมน
ช่วยของประเทศอาร์เมเนีย พลังงานด้วยที่ประเทศไทยชอบ
นักเนี่ย ถึงขนาดนั้นอายุยี่สิบแปดนะครับ
แล้วเขาก็มาเยี่ยมผมตอนอายุ สามสิบ เพื่อมาประชุม ยู เอ็น เจอกันผมก็พาเขาเที่ยว
พาก็เดินผมก็ถามเขาก่อนเขากลับผมว่า
ตอนนั้นแค่แค่สามสิบแต่วันนี้สามสิบสามละ
มีไม่มีแล้วครับเพศที่เป็นแถวออกไป
พูดกันแล้วเนี่ยก็คงพอเข้าใจ แต่คนอื่นที่ตั้งเยอะแยะเนี่ย
แฟนเพจเขาเป็นหมื่นๆคน ไม่เข้าใจไอ้เราก็แย่นะ
มันกระทบ นะ กระทบก็คือว่าไม่มาเรียนที่ผมไง โดนกระทบอะไรบ้างคะตอนนี้
กำลังนึกว่าจะมาเอ๊ะโอ้โหโดนกันอย่างนี้เลยเหรอ
นี่เนี่ยแรงฮะแรง ใช่ถึงอยากให้คุณการมาแล้วก็เรียบร้อย ทำความเข้าใจกับผู้ปกครอง
ผู้ปกครองท่านอื่นด้วยอะค่ะเขาฟังที่เขาอ่านแบบที่พี่การโพสต์เขาอาจจะตกใจ มันน่ากลัว ตกใจฮะตกใจ
แต่ก็หลายคนก็เขียนว่า แต่ยังไง
ก็ก็มีให้กำลังใจบ้างมีบ้าง ธรรมดาธรรมดาผมว่า
ภาพลักษณ์ที่ไม่ดีมันออกไปแล้วอย่างเงี้ยทางโรงเรียนมีหลักฐานอะไรที่มายืน
ความรู้สึกไหมว่าเราทำงานเต็มที่แล้ว
โหขนาด คุณแม่จิกมี่กษัตริย์จิกมี่ยังมาเยี่ยมโรงเรียนผมเลย
มาซ้อมละครตอนที่ก่อน ในหลวงรัชกาลที่เก้าสิ้นพระชนม์
เชื่อไหมว่ามาเยี่ยมโรงเรียนผมกี่ครั้ง

ท่านทรงเสด็จมา สี่สิบเจ็ด ครั้ง
ในปีที่ รอเก้าสิ้นพระชนม์
เนี่ยผมไปถ่ายรูปแบบมีความภูมิใจมาก
คือเนี่ยคือเป็นสิ่งต่างๆที่
มันเป็นมันเป็นชื่อเสียงที่สร้างมา ยี่สิบ ปี
นะและพัทยา ยี่สิบห้า ปี

เพราะฉะนั้นวันนี้เราจำเป็นต้องมีการเชิญ
น้องเนี่ยมารับฟัง ความจริง
ผมบอกเลยนะนี่คือความจริง

เอาละก็เป็นข่าวที่คนที่มีความ
มีชื่อเสียงเนี่ยเราก็พยายามถนอม
เราเราเราไม่มีความโกรธอะไรเขาเลยนะฮะ
เขาจะใช้สรรพนามอะไรผมเป็นอะไรยังไงหรือ
คนที่ไม่เห็นด้วยเข้าในเฟซอะไรต่างๆเนี่ย
เราก็ให้อภัยนะฮะ
ก็ขอให้สักวันหนึ่งเนี่ย ก็เกิดความ ร่มรื่นรื่นเริงเหมือนเดิม นะคน
ผมว่าเราต้องช่วยกันนะ ยิ่งใครที่เราเห็นว่ามีปัญหาเราต้องช่วย
อย่าทับถม ยืนยืนยันอีกทีว่าโรงณวันนี้โรงเรียนยังไม่ต้องการที่จะฟ้องกลับไปทางครอบครัวคุณอา ก็ คือตรงนี้ไม่ตอนเราไม่เคยมีอยู่ในความรู้สึกนึกคิดที่เราจะทำนะครับ อย่างที่เรียนไปสักครู่หนึ่งแล้วนะครับ
แต่เส้นตายอยู่ตรงไหนครับ ตอน
ตอนนี้ยังไม่ไม่ได้บอกครับว่าอันไหนเป็นเส้นเป็นเส้น
ตาย เพราะเราไม่ได้คิดอยู่ในใจครับ
ก็คือเราไม่อยากให้ให้เหตุการณ์นี้ยืดเยื้อไปนะครับ
เราก็อยากจะให้เพราะผลกระทบที่สุดท้ายมันอยู่ที่ใครพวกเราก็รู้
เราไม่อยากทำร้ายคนที่ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวด้วยนะครับ

หรือไม่ต้องเจรจาแค่เขียนมาว่าอ๋อวันนี้ได้ฟังข่าวจาก มาจากช่องไหนเนี่ย
ก็มีความรู้สึกว่าขอบคุณครับที่ ขอบคุณค่ะที่ที่ที่ยังให้เกียรติกับครอบครัว
แล้วก็ขอสัญญาว่าคงไม่มีอะไรที่เป็น เอ่อเรื่องข้องใจกัน

เปอร์เซ็นต์นะ ถ้าถ้าถ้ามีนะโอ้โหเอาผมไปเข้า ตะลง
ตารางได้เลย ก็มาถึงตรงนี้นะครับ ทางโรงเรียนก็
โรงเรียนได้มีโอกาสมีพื้นที่ยืนแถลงข้อเท็จจริง
หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทางสื่อก็คงให้ความเป็นธรรมกับโรงเรียน